ในการไปขโมยข้าวของของประชาชน
มีคนขับกระบาดไปจอดซื้อของหน้าร้านขายของ
เขาก็แน่นอนมันมีของอยู่ที่หลังกระบะ

ขี่รถมาปุ๊บยกของเข้าไปเลยหน้าตาเฉยแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ไปดูหน่อยนะฮะนี่ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาก็โพสต์เอาไว้นะฮะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับนะฮะบริเวณหน้าร้านไมโครคอม
พร้อมกับข้อความว่านายกล้ามากเตือนภัยกันหน่อยเนี่ยฮะ
ของกลางวันแสกหน้าร้านไมโครคอมนะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่
จังหวัดนครปฐมก็ไปเจอกับนายมานพนาคมีอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของร้านก็บอกว่าเที่ยงของเมื่อวานเนี่ย
นายกิจสดาประกอบศรีอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งขับกระบะมาเป็นหนึ่งทอพุเท่าขอไข่สามห้าหกเก้า กรุงเทพมหานคร
จอดหน้ามร้านเพื่อนำชุดไฟเขาเรียกว่าโซล่าเซลลนี่แหละครับแล้วก็หลอดไฟ
มาให้ทางร้านเลือกดูสินค้าคือเอาของมานำเสนอ
แล้วก็ไม่ได้มีการปิดท้ายรถมันก็เปิดอยู่ท้ายกระบะที่ใส่ของเนี่ย
ขณะเดียวกันก็มีผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาไปจอดท้ายกระบะแล้วก็หยิบลัง
ซึ่งข้างในมันมีโซลาเซลล์อยู่สามสิบชุดมูลค่าก็เก้าพันกว่าบาท
เอาไปหน้าตาเฉยแล้วก็ขี่รถไปเลย
จากนั้นนายมณพก็นำหลักฐานคือคลิปนี้ไปแจ้งความที่สพกำแพงแสน
ตำรวจก็บอกว่าโอ้โหจริงแล้วผู้เสียหายลายล่าสุดคือนายมานพ
เป็นคนที่สามแล้วนะของวันนั้นนะวันเดียวกัน
เนี่ยนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีคนทยอยไปแจ้งความว่าถูกคนร้าย
น่าจะเป็นคนเดียวกันนี่แหละขี่รถจักรยานยนต์มาลักทรัพย์
ลักษณะแบบนี้เลยนะซึ่งตำรวจก็รู้ตัวแล้ว
คนก่อเหตุคนร้ายเขามีฉายาว่าเสาวังน้ำเขียว
คือในวงการรู้ว่าเป็นขโมยแหละนะฮะ
แล้วก็กำลังติดตามตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องฝากคุณผู้ชมเราต้องเซฟตัวเองก่อน
ลงไปซื้อของล็อกท้ายกระบะซะล็อกประตูซะ
อย่าเปิดเอาไว้ล่อตาล่อใจโจร
มอเตอร์ไซค์ก็ดึงกุญแจออกคือมันต้องโหรัดกลุ่มจริงอะนะคะ

แต่ละคนมีจิตใจคิดอะไรแบบไหนนะคะ